อีกร้านหนึ่งเปิดขายเป็นร้านซักรีดฮะให้บริการซักรีดผ้า อ้าวก็ไม่

แต่ว่าทะเลาะกันไม่ลงรอยกันฮะล่าสุดครับมันมีปัญหาเรื่องว่าสตาร์ทรถแล้วมีควัน
ฝั่งหนึ่งคว้าเหล็กเนี่ยนะฮะไปฟาดหัวลุงร้านซักรีดเนี่ย

ตรงจุดนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ
เอาผ้ามาซับเลือดหน่อย

สภาพของคุณลุงสุธิชัยอายุ
เป็นเจ้าของร้านซักอบรีดครับ
คุณลุงเป็นแผลเวอะที่หัวบริเวณหลังกกหูฝั่งซ้าย
หลังจากที่ถูกนายวิเชียนอายุ
เจ้าของร้านขนมหวานขนมไทย

ใช้ท่อนเหล็กยาวประมาณสักเมตรหนึ่งนะฮะ
ฟาดเข้าที่หัวฝั่งด้านซ้ายของคุณลุง
เจ้าของร้านซักรีดเนี่ยเลือดอาบเลยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสักสี่โมงเย็น

คุณลุงไปแจ้งความแล้วที่สภ.เมืองอุดรธานี

ต้องเบลอภาพเอาไว้ต้องย้อมสีภาพเอาไว้ครับ
เพราะว่ายังมีเลือดซิบอยู่เลย

คุณลุงที่โดนเหล็กฟาดหัวจนเป็นแผลเวอะ
บอกว่าตัวเองเช่าพื้นที่เปิดร้านได้ประมาณสักสามปีแล้ว
ส่วนฝั่งร้านขนมไทยคู่กรณีเนี่ย
เขาอยู่มาก่อนลุงเขาอยู่มาประมาณสักสิบปีแล้วล่ะ
วันเกิดเรื่องเนี่ยคือสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้

จู่ฝั่งร้านขนมไทยนายวิเชียนถือเหล็ก
วิ่งมาแล้วกระหน่ำฟาดเข้าที่หัวลุง

จำได้ว่าสวนออกไปสองมัด
หมัดนะฮะก่อนที่จะมีคนเข้ามาห้าม
แต่อีกฝ่ายไม่มีท่าทีจะหยุดครับ

ฝั่งร้านขนมไทยก็คือนายวิเชียน

แล้วขายขนมต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สาเหตุก็คิดว่าเป็นไปได้ว่าเขาคงไม่พอใจลุงหรือเปล่า
ปัญหาเรื่องควันท่อไอเสียรถที่มันอาจจะฟุ้งกระจายเข้าไปในร้านเขาอะ
แล้วบวกกับว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาก่อนอยู่แล้ว
แต่มันก็ไม่น่าทำถึงขั้นนี้หรือเปล่าลุงบอกนะฮะ
ฟาดกันขนาดนี้นี่โอ้โหอันตรายนะฟาดที่หัวด้วย
ลุงขอเอาเรื่องถึงที่สุดคงจะคุยกันดีไม่ได้แล้วแหละ
ลุงบอกแบบนี้ฮะ ค่ะ
ไปเขาอยู่ไป คือผมต้องประจำเพราะรถผมมีสองที่ เออเพราะมันรุ่นเก่ามันก็ ครับ
ขวดแน่ความกับบอกผมดีมันมาตีผม ถือเปล่า มันว่า
มันก็สิว่าผมเฮ็ดประชดประชันหยังมันน่ะล่ะบ่ได้
แม่นประชดอิหยังมันผมไปเว้าให้กับบ่มีสิทธิ์สิมาตี
เป็นหน้าที่เย็บแผลจนพยาบาลบอกการเย็บ พยาบาลบอกว่าเดี๋ยว

แล้วรถคุณลุงเนี่ยลุงสตาร์ทให้เราดูเนี่ยมันเป็นรถรุ่นเก่าอะ
เสียงมันจะดังหน่อยเสียงท่อแล้วควันมันก็อาจจะเยอะหน่อย

แล้วเขามาทำกับลุงแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
นี่ฮะได้ยินเสียงรถเนอะ
ลุงเขาสตาร์ทรอเอาไว้แบบนี้เพื่อเตรียมไปตลาด
อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจซัดลุงเขาเลย
ฟังความอีกด้านครับนายวิเชียนเจ้าของร้านขนมไทย
ฝั่งคนก่อเหตุเขายอมรับมีปัญหาสะสมกันมานานแล้วแหละ
คืออย่างนี้เวลาลูกค้ามาซื้อขนมที่ร้านผมเนี่ย
นี่คือพี่วิเชียนนะฮะ
ปรากฏว่าลุงร้านซักรีดจะออกมาไล่ให้ไปจอดรถที่อื่น
หาว่าควันรถของลูกค้าร้านผมไปทำให้ผ้าร้านลุงที่เขาเอามาซักตากอยู่หน้าร้านเนี่ย
มันเหม็น เดี๋ยวมีภาพซักกางเกงเสื้อมาตากหน้าร้านด้วย
เขาบอกว่าเนี่ยลุงเลยไม่พอใจทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
ลุงร้านซักรีดเนี่ยสตาร์ทรถแล้วหันท่อไอเสียมาทางหน้าร้านผม
ซึ่งผมขายขนมไทยมันเป็นของกิน ครั้งแรกก็อดทนได้หรอก
แต่พอลูกค้าเข้ามาซื้อขนมอีกครั้งแน่ยังทำอีก
เลยถือท่อนเหล็กออกไปขู่อีกฝ่ายไม่กลัวแถมท้าอีกต่างหาก
ฝั่งขวาคือเสื้อผ้าร้านลุงเมื่อกี้นี้ซักรีดนะฮะ
ส่วนฝั่งพี่คนนี้เนี่ย ก็คือเจ้าของร้านขนมไทย
นี่นะฮะต่างฝ่ายต่างไม่พอใจถ้าหากว่าจะมีควันพุ่งเข้ามาที่ร้านตัวเอง
ซักรีดบอกว่าควันมันเลอะเสื้อผ้า
ร้านขนมไทยบอกว่าควันมันเลอะของกินเลอะขนม
ปกติคนก่อเหตุบอกว่าผมไม่ใช่คนหัวร้อนนะ
แต่รอบนี้สุดจะทนแล้วเอาเป็นว่าว่าไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
ถามว่าพี่จะขอโทษเขาไหมเนี่ย เดี๋ยวลองฟังแล้วกันว่าว่ายังไงฮะ
เนื้อจะฟาดอย่างเงี้ย เขาก็ทำท่าประมาณว่าเฮ้ย
อย่านะเว้ย มึงกล้าเหรอมึงกล้าเหรออะไรอย่างนี้
เอาดิเอาดิตอนแรกผมกล่าวว่าคือมันมันหมดความอดทนอะครับพี่
ตอนแรกว่ากะว่าจะขู่มันท้ามันอะไรขนาดนั้น
คือมันสะสมมานานเราก็ปั๊บเลยทีเดียว
นี่เขาบอกว่ามันสะสมมานานแล้วป้าบไปเลยทีเดียวนะฮะ
ไม่ยอมขอโทษนะครับนักข่าวถามพี่เขาบอกว่าจะไม่ยอมขอโทษเด็ดขาด
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้ง
กะว่าเวลาผ่านไปต่างฝ่ายต่างน่าจะอารมณ์เย็นลงแล้ว
พบว่าร้านขนมไทยของพี่วิเชียนะฮะ
ปิดล็อกประตูร้านตั้งแต่เช้าไม่มีใครอยู่
ก็เลยได้คุยกับฝั่งของคุณลุงสุธิชัยร้านซักรีดนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าถ้าหากว่าฝั่งนู้นคนที่เอาเหล็กมาฟาดหัวผมเนี่ยมาขอโทษ
ผมพร้อมจะให้อภัยเขานะวันนี้ลุงเขาพร้อมจะให้อภัย
แต่ในทางคดีไม่ขอยอมความนะก็ว่าไปตามกฎหมาย
หลังจากนี้ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันไม่คิดจะแก้แค้นเอาคืนแหละ
แต่ถ้าไม่จบก็คงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
กลัวจะไม่ปลอดภัยในขณะที่เมียของคนเจ็บ
ก็เป็นห่วงนะฮะว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อแล้วเนี่ย
ด้านน้องสาวเมียคนเจ็บเองซึ่งไปช่วยห้ามศึกห้ามทับห้ามเลือด
และประสานรถพยาบาลบอกว่าในฐานะเพื่อนบ้านก็ไม่สบายใจ

หลังจากนี้ก็อยากให้ต่างฝ่ายต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
ในทางคดีสพเมืองอุดรครับสอบปากคำคนเจ็บแล้ว
ส่วนเจ้าของร้านขนมไทยนั้นจะเชิญตัวมาสอบปากคำ
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
คือถ้าตกลงกันได้ก็ดีเพราะว่าร้านอยู่ติดกัน

แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ว่าไปตามกฎหมายและพยานหลักฐานครับ